หนูชื่อน้องมารุโกะจังอายุห้าขวบค่ะ
หนูเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับสอง
โรงเรียนวัดนางนองกรุงเทพค่ะ
ครอบครัวหนูมีเจ็ดคนค่ะ
มีพ่อ มีแม่ มีพี่เอลซ่า แล้วก็มีพี่ป๊อปอาย
ก็มีย่าแล้วก็มีน้าอีกคนนึงค่ะ
แม่ชื่อแม่ปุ๋ยค่ะ อายุสามสิบหกค่ะ
แม่ใจดีค่ะ แม่เป็นคุณครูสอนเด็กนักเรียนค่ะ
ชื่อปุ๋ยค่ะ เป็นแม่ของน้องมารุโกะจังค่ะ
แม่มีลูกทั้งหมดสามคน มีป๊อปอาย มีเอลซ่า แล้วก็มีมารุโกะจังค่ะ
แม่ชอบตัวการ์ตูนค่ะมันเหมือนกับ มีปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อลูกให้เป็นตัวการ์ตูนทั้งหมดเลยค่ะ
มาโลโกจังเหมือนการ์ตูนมาโลโกเลยค่ะ
เขาจะเป็นเด็กที่ซนๆดื้อๆนิดๆโก๊ะๆน่ารักปากหวาน
เอาใจเก่งคุยเก่งถ้าแม่เหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะแม่จ๋าเอาน้ำมาให้ก็จะคอยดูแล
พ่อทำงานปรายศนีย์ค่ะ พ่อหนูไปทำงานตอนกลางคืนค่ะ
ผมทำงานปริศนีย์ครับการคัดแยกงานคัดแยกจดหมายไงครับ
ตอนเช้าได้มีเวลาส่งลูกรับลูกพอกลางคืนก็ไปทำงานครับ
มารุโกะจังเป็นคนสนุกสนานขี้เล่นครับแล้วก็ เอาใจเก่งอ้อนพ่ออะไรตลอดครับ
สงสาร พ่อ อะไม่ได้พัดเลยค่ะเขาให้เขียนอย่างเดียว
เขียนใบงานอย่างเงี้ยนะคะ เขียนเยอะมากเลยค่ะ หนูสงสารพ่อ
คนที่สามคือพี่ปั๊บอายเขาอะขาเป๋ น่าสงสารค่ะ
เขาต้องไปหาหมอบ่อยๆเวเวลาพี่เจ็บขาหนูก็บอกว่าให้พี่นั่ง
คนที่สี่คือพี่เอลซ่าค่ะ เขาชื่อเป็นเจ้าหญิงแต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าหญิงนะคะ
บางทีก็เล่นกับหนูแบบสนๆอย่างเงี้ย
นี่คือพี่น้องของหนูทั้งหมดสามคนค่ะ สวัสดีค่ะ
มารุโกะจังเขาเป็นคนแบบซนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เป็นเด็กดีๆค่ะ
เราสามคนพี่น้องก็จะไปทำงานวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ไปร้องเพลงเปิดหมวกตีระนาดค่ะหนูร้องเพลง
ส่วนน้องมารุโกะก็เต้นค่ะแล้วพี่ชายก็ตีระนาดค่ะ
มารุโกะจังเขาเป็นคนที่ใส่น่ารักครับขี้เล่นขี้เอาใจประมาณ
เขาชอบมานวดขาให้ผมครับผมปวดขาครับ

มันจะปวดมันลุกไม่ค่อยได้ต้องยืนทรงตัวแป๊บนึงครับ

ตรงเท้าครับฝ่าเท้าเวลาเดินมากๆปุ๊บมันจะปวดทั้งขาเลย
เดินไม่ได้เลยประมาณนี้ครับขาจะไม่เท่ากันด้วยครับ
ขาข้างที่เป็นมันจะเล็กกว่าข้างที่ไม่เป็นครับ

คนที่หกก็คือน้าส้มนะคะ เขาเป็นคน
สติไม่ดีค่ะ น้าน้าส้มชอบคุยคนเดี
ยวค่ะ คนที่เจ็บก็คือย่าค่ะ
ย่าเขาแก่มากแล้ว

หนูสงสารทุกคนในครอบครัว
และหนูก็สงสารตัวเองด้วยค่ะ
หนูก็เลยได้รับมาค่ะ

ก็ไม่อยากรู้สึกติดอ่างค่ะ
หนูแก้ไม่ได้สักทีเลยค่ะ
เวลาไปโรงเรียนก็คุยกับเพื่อนแบบติดอ่างเลย

แล้วพอหมอไปตรวจก็คือเป็นเส้นเลือดโตปกติครับผม
ห่วงที่สุดก็เป็นพี่ชายเขาอะค่ะพี่ป๊อปอายนั่นแหละ
เพราะว่าเขาเป็นโรค เส้นเลือดโตที่ขาข้างขวามาตั้งแต่เกิด
แล้วเขาจะใช้งานขามากไม่ค่อยได้

หลังจากนั้นวันสองวันนั้นเขาก็แทบจะเดินไม่ได้เลย

แล้วที่สำคัญคือเขาทานยาไม่ได้
เพราะว่าเขาแพ้แพ้ยาที่เป็นพวกยาแก้ปวด

ก็รักษามาตั้งแต่ตั้งแต่นั้น

ตอนนี้ครอบครัวก็กำลังหาเงินรักษาพี่ป๊อปอายค่ะ
สามพี่น้องก็ชวนกันไปเปิดหมวกค่ะ
เพื่อหารายได้ให้กับครอบครัว

อีกส่วนหนึ่งก็รักษาขาพี่ค่ะ
หนูอยากได้เงินมาประมาณสี่หมื่นค่ะ

เพราะว่าพี่มาไปพอเวลาเดินแล้วขาเป๋ค่ะ
ถ้ามีเงินจะได้พาไปหาหมอค่ะ
หนูหนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เพื่อขาของพี่ชายขอสู้ตายแม้วัยเพียงห้าขวบ

สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวยืนให้ดูเลย ตัวเล็กเข้าไปอีก

ตัวเล็กมากเลยต้องขออนุญาต

ขึ้นมายืนบนแท่นแล้วนะคะเพื่อเสริมความสูงนะคะ ครับผม
อยากให้รายงานตัวหน่อยค่ะเหมือนรายงานตัวให้กับคุณครูประจำชั้น หนึ่งสองสาม

หนูชื่อน้องมาน้องน้องมารุโกะจังค่ะ

เออ มาหาเงินให้พี่ปะปายค่ะ
แล้ววันนี้มากับใครบ้างล่ะคะเนี่ย
มากับพ่อมากับแม่แล้วก็มากับพี่แล้วก็มากับพี่เอลซ่าค่ะ

ครอบครัวของน้องมารุโกจังอยู่ทางด้านล่างนะครับ
ต้อนรับคุณพ่อพบคุณแม่ปุ๋ยนะครับ
ป๊อปอายแล้วก็พี่เอลซ่านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

มากันเป็นทีมเหมือนหนังสือการ์ตูนเลยนะ
ใช่ฟังจากชื่อแล้วน่ารักจังเลยอะ
มารุโกเพื่อนเคยถามไหมว่าเธอเธอทำไมเธอถึงชื่อมารุโกะล่ะ
เราชื่อแค่จุ๊บแจงเอง

อ๋อ ตอบอย่างนี้

แล้วเวลาไปเปิดหมวกต้องทำอะไรบ้างใครทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
เออร้องเพลง เต้นแล้วก็ไป ทีเต้นกับเขาหน่อย

เออก็พี่ปะปายค่ะ

งั้นชวนพี่ป๊อปอายแล้วก็พี่เอลซ่ามาเปิดหมวกให้ดูหน่อยสิ

พี่แบบอายกับพี่เอลซ่า มาเปิดหมวดไหม
วันนี้จะยกเวทีร้องได้ให้ล้านนะคะ
เพื่อให้ทั้งสามคนนะพี่ป๊อปอายพี่เอลซ่าแล้วก็มรกฏจังได้เปิดหมวกนะบนเวทีของเรานะคะ
ส่วนใครที่อยู่ทางบ้านอยากให้ติ๊บนะคะเดี๋ยวขึ้นเลขบัญชีให้เหมือนหย่อนหมวกนี้เลยกันแล้วกันนะ

ตอนนี้อุปกรณ์เราจัดเตรียมมาให้แล้วนะครับมีระนาดนะครับ
สมาชิกวงเรามีใครบ้างมีมารุโกจังมีใครอีก
มีพี่ปะปายแล้วก็มีพี่เอลซ่า นะ
ขอเชิญ เชิญเลยครับ ขอเชิญสมาชิกแก๊ง
เชิญน้องป๊อปอายน้องเอลซ่านะครับทีมงานของเราเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมอบเวทีตรงนี้นะคะให้กับครอบครัวนี้ได้เปิดหมวกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ป๊อปอายนะคะเอลซ่าหรือว่ามารุโกจังก็ตามนะคะ
เรามีหมวกมาให้ด้วยนี่ ใครสนใจ อยากจะช่วยเหลือนะครับมาหยอดได้เลย
แล้วคุณผู้ชมทางบ้านเหมือนกันนะคะถ้าเจอครอบครัวที่ที่ไหนนะคะ
อยากให้การสนับสนุนเด็กนะคะก็รบกวนด้วยนะคะ
เพราะว่าหาเงินไปรักษาขาของพี่ชายนะคะเชิญรับชมค่ะ
ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า เฮ้เฮ้
ดูแวบเดียวแค่ดู แค่ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
ก็เลยเก็บของมาทำมาโฮมมาเป็นเครื่องปรุ
อย่าบอกจังเด้อว่าจะให้รีบส่งหา
เบอร์โอเออจะได้ยินเสียงรอสายบอกแบบแบบว่าให้รอ
แต่เพอดีมาได้ยินเสียงไก่บอกว่า
เฮ้เฮ้เฮ้กันกำลังเข้าสู่บริการรักษา

เธอกับคนพอแล้วว่าเอากลับไปบ่ได้เก็บรักษา
ร้องกับบนเคยแล้ววันนี้แค่แล ปีหน้า
จากไปกับฉันนะหัวใจของเธอ แต่เบอร์โทร โอ้ ย
ใจคงผักดี หากเธอโดนซี่กงให้เมื่อมีโชคไป
รักแรกของฉันไม่รู้ไม่ดีอะไร อยากแต่แลกใจยังมันไม่พอหัวใจ
อ้าวเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใครบอกว่า
เฮ้เฮ้เฮ้คันก็ยังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ
ร้องจากเต็มปากไว้
ผัวเอากลับไปก็ยังเก็บรักษา
น้องกะมนคาแล้ววันนี้แค่แรก
ให้นา ฝากไว้กับฉันนะ
หัวใจของเธอแค่เบอร์โทร

ขอเจ้าก็สอนได้แล้ว เบอร์โทรอื่นแต่ได้ยินเสียงพอไฟหล่อแปะแต่ไปไอ
รอ แต่เบอร์นี้ฉันได้ยินเสียงใบบอกว่า
เฮ้เฮ้เฮ้คำก็ยังเข้าสู่บริการรักษา เข้าใจ
พร้อมกับแกงฟ้าแล้วว่าเอากลับไปจะได้เก็บรักษา
ร้องกะบนคอแล้ววันมีแค่แรกปีหน้า
จะไปจับฉันนะหัวใจของเธอ

แล้วทีมงานตรวจสอบเนื้อเพลงนะทีมงานกระซิบมาบอกโอ้โห
สุดยอดถูกหมดเลยผิดอื้อ
มันจะไปด้วยกันยากมากเพราะว่าเสียงมันจะไปคนละทาง

ประมาณหกเจ็ดปีประมาณนี้ หกเจ็ด
ปีเราชอบเองหรือว่ายังไงครับอันนี้

โหนะครับนานจะเห็นเด็กไทยนะครับชอบตีละนาด
ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยเก่งมาก
ที่ อนุรักษ์ดนตรีไทยไว้นะกลับขอบพระคุณด้วยนะ นะดีมากเลยลูก
และวันนี้นะครับเงินทั้งหมดนะครับเราก็
คนดูเขามอบให้นี่อะเก็บเอาไว้เป็นสินน้ำใจ
ไม่ธรรมดาเลยจริงนี่ห้าขวบเองนะคุณผู้ชม
ก็เป็นความสามารถนะครับวันนี้เป็นการมาเปิดตัวแล้วก็โชว์ความสามารถของครอบครัวทีมงานของน้องมารุโกจังนะครับ
แต่คนที่แข่งคือน้องมารุโกจังคนนี้
อะไรนะคะ เดี๋ยวจะปิดรายการแล้วแหละเดี๋ยวไปพร้อมกันนะ ขอลงไปก่อน เดี๋ยวไปก่อนนะครับ
ก็ต้องคราวหน้ากันแล้วครับคุณผู้ชมจะได้มาเห็นความน่ารักของน้องคนนี้กันต่อ
รายการของเราจบแล้วไม่ต้องย้ายช่องไปไหนนะคะ
พี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
หลังเคารพทงชาติแล้ว สิบแปดนาฬิกาตรง
พบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปเปิดหมวกที่ไหนบ้างคะ ไปเปิดหมวกที่ตลาดจิงจาแล้วก็ไปเปิดหมวกที่เวทีหนึ่ง คนที่ให้ส่วนใหญ่เป็นคนประเทศอะไร ประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนแล้วก็ประเทศภาษาอังกฤษ อ่าประเทศภาษาอังกฤษ มารุโกะจังรัก
พี่ป๊อปอายไหม รักมากแค่ไหน มาก มารุโกะจังพร้อมจะทำทุกอย่างให้พี่ป๊อปอายหายไหม

อยากให้พี่ขึ้นมายืนเป็นเพื่อนด้วยไหมเอาไหม

คิดว่าปกติน่าจะยืนกันสามคนใช่ไหม
วันนี้ก็เลยรู้สึกโดดเดี่ยวใช่ไหม

ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าขอ
หมดสิทธิ์เรียกร้อง
รักเอื้ออาทรที่ไหน